จากพี่เขาจะทำงานกันหนัก
แต่ก็ละเอียดต้องกวาดกวาดกวาดในทุกซอกทุกมุมแล้วนะ

ข้างในมีวัตถุหรือมีสิ่งมีชีวิตที่มันเคลื่อนไหวได้

กุกกักกุกกักกุกกัก
ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยเปิดจะเจออะไร
วายวอนลม นำทางไป เคียงนิทรา
ราตรี เพื่อพบเธอ เจ้าที่มี ชี อะไรวะ ไม่เห็นอีกเหรอ และเฝ้ารอ

เออผมก็เดาว่างูเพราะเราอ่านข่าวบ่อย
เอาใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ปรากฏว่าอันนี้มันเป็นในกรุงเทพมหานครนะ

แมวครับแมวมันเจ็บ

แต่ว่าพี่พนักงานกวาดของสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ

แกะดูแกะดูจนเจอว่ามันเป็นแมวฮะ

เขาคงกลัวจะเป็นอย่างอื่นเหมือนกันแหละ แมวตัวนี้นะครับมันสีเทากับดำกระดำกระด่างแบบเนี้ย ตาขวามันเป็นแผลนะคาดว่าน่าจะถูกคนทำร้ายแล้ว
ใส่กระสอบถ้ามัดปากเนี่ย คือจงใจอะ จงใจจะทิ้งด้วยแล้วจะให้มันตายด้วยหรือเปล่าอืมครับ
นะครับแมวตัวนี้นะครับเคราะห์ดีมาก
พี่พนักงานกวาดที่เจอช่วยกันเอาออกจากถุงมานะครับ
แล้วพามันไปหาหมอตาของมันอักเสบแต่ยังไม่บอดนะ

น่าจะอดน้ำมาหลายวันคุณผู้ชมนะครับ
มีคนเอามันไปดูแลนะ ตั้งชื่อใหม่ให้มันแล้ว
ชีวิตใหม่ของเจ้าชื่อชื่อมังคุด
ชื่อมังคุดหลายคนเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่าโอ้โหพี่เคยเจอเหมือนกัน
เจอแบบนี้เอามาทิ้งบ่อขยะแบบนี้ ทิ้งทีเดียวสี่ตัว
แล้วใส่กระสอบเอามาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ
คือเขาก็มีคำแนะนำกันบอกว่าถ้าคุณจะเลี้ยงไม่ไหว
หาบ้านใหม่ให้เขาเถอะอย่าเอาไปทิ้งเลยอย่าไปผูกปากเลยเดี๋ยวมันตาย
นี่ตอนเอามังคุดไปไปเลี้ยงนะครับ
ถ้าคุณจะไม่รักมันแล้วนะหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับ
หรือมันออกลูกเยอะเลี้ยงไม่ไหวคุณหามูลนิธิที่เขาช่วยดูแลสัตว์
อันนี้ดีกว่าอย่าทำให้มันตายเลยครับ